กันลูกคนเล็กระยะเจ็ดขวบค่ะ อยู่อนุบาลอยู่ เจ็ดขวบ ตั้งแต่นั้นมาคุณนาก็รับหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกทั้งสามคน
แล้วตอนนี้ก็ยังต้องมาเลี้ยงหลานอีก ค่ะ
ถูกตัดน้ำตัดไฟมานานขนาดไหนแล้ว
ปีกว่าแล้วค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับ
สวัสดีครับ

ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลานี้นะครับ

กับรายการที่เป็นขวัญใจของชาวรากย่า
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และเป๊กกี้ศรีธัญญาสาวเป๊กเป็นพิธีกรที่พร้อมที่จะเจอกับคุณผู้ชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

เรื่องราวดีที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ

บางทีดูรายการเราปุ๊บแหมลุกขึ้นมาสู้ทันทีเลย
ค่ะมีแรงฮึดเราก็ยินดีด้วยนะคะ
เขาบอกว่าฮึดต้องฮึดให้ถูกที่
ถ้ามาฮึดที่นี่ฮึดครบสิบเพลงร้องได้เมื่อไหร่รับไปเลยหนึ่งล้านบาท ครับ
ขยันกันไว้ครับพวกเราทุกคนขยันกันไว้นะครับ
อยู่บนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหสุวรรณภูมิแผ่นดินทอง แผ่นดินทอง
ขยันกันไว้แต่บางคนเนี่ยที่มาในรายการของเราเนี่ยเขาก็ขยันแล้วนะ
ขยันแล้วอะไรก็แล้วแต่ว่าต้นทุนในชีวิตเขาเกิดมามันไม่มีจริง
บางคนเกิดมาก็มีหนี้สินเลยบางคนเกิดมาบ้านช่องก็ไม่มี
ต้นทุนมันไม่เท่ากันเขาก็ขยันแล้วแต่ว่าชีวิตเขาก็ยังแย่อยู่
เมื่อโรคภัยคุกคามทั้งตัวเขาและแม่ของเขาจึงทำให้เกิดสภาวะเป็นหนี้
ไม่น่าเชื่อนะคะบ้านมีอยู่ค่ะแต่ว่าน้ำไฟเนี่ยต้องอาศัยพ่วงเพื่อนบ้าน
ระบบที่เขายืมมาในระหว่างรักษาคุณแม่

นะครับแล้วก็ยังมีหลานสาวอีกสองคนนะครับที่ต้องทำหน้าที่
รับผิดชอบชีวิตดูแลทั้งสองชีวิตนี้
ก็ยังเล็กอยู่กำลังกินกำลังนอนกำลังใช้ทีเดียว
วันนี้เรามาดูชีวิตแล้วก็เรื่องราวของเธอต่อ
ว่าเธอจะต่อสู้ไปจนถึงตั้งเป้าเอาไว้นะฮะแปดหมื่นบาท
เพลงเธอทำไปได้แล้วสามเพลง

อยากบอกอะไรแม่พี่นา แม่หนูได้แล้ว
ไปดูซิว่าวันนี้เธอกลับมานี่
จะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงพอที่จะ

มอเตอร์ไซค์วินหญิงผู้เป็นเสาหลักที่คลอนแคลนครับ
นะครับ
นี่ก็คือโฉมหน้าของคุณนานะฮะ
มอเตอร์ไซค์วินหญิงผู้เป็นเสาหลักที่คลอนแคลน

มอเตอร์ไซค์ที่เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินชิ้นเดียวและชิ้นสุดท้ายของเธอเนี่ย
ตอนนี้เอาไปจำนำเพื่อหาเงินเอาไปให้ลูกสาวคนเล็กเป็นค่าเทอม

ยังทราบข่าวไหมคะว่าสามีเดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
ตอนแรกก็ยังยังเห็นอยู่ค่ะแต่ช่วงสี่ปีมานี่หายไปเลยค่ะ
เห็นอยู่หมายความว่าเขาก็อยู่แถวบ้านแหละ

หย่ากันบอกจะให้เดือนละสามพันไม่ให้เลย

อย่ามาก่อนที่จะเลิกกันนะคะเพราะว่าเขามีแฟนใหม่

ตอนที่หย่ากันลูกคนเล็กระยะเจ็ดขวบค่ะ

ตั้งแต่นั้นมาคุณนาก็รับหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกทั้งสามคน

โอ้โหผู้หญิงคนเดียวแม่อีกคน เลี้ยงลูกสามคนนะพี่นา
เลี้ยงได้ค่ะใครจ้างอะไรเอาหมดค่ะ

ตอนนี้อยู่เมืองทองเมืองทองธานี
เด็กนี่ไม่เจอพ่อเขานานแค่ไหนแล้วคะ
สองสามปีได้แล้วสองปีสามปีค่ะ
วันนี้ลูกชายรู้ไหมว่าคุณแม่มากรุงเทพ

โทรค่ะ แต่เขาบอกว่าเขายังไม่มีเงินเขาอยากมาดูแต่เขาไม่มีเงิน

ช่างแอร์วันละสามร้อย

แล้วบ้านที่อยู่ที่คุณอาอยู่ที่ลบบุรีตอนนี้เป็นของใครครับ

ต้องเช่าบ้านเช่าอะไรกันอยู่ต่างกับ

นี้ที่ตรงนี้เนี่ยกี่ปีแล้วคะพี่นา
สมัยตอนนี้ตอนนี้สามสิบสามปีสามสิบสี่ปีนี้แล้วค่ะ หมื่นหนึ่ง
นี่ได้ที่เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ห้าสิบตารางวาห้าสิบ ห้าสิบตารางวานะ
พอดีพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ก็คือซื้อที่แล้วก็เก็บตังค์ปลูกบ้าน
ทีละเสาละเสาละเสา ซื้อรวมก่อนค่ะซื้อเรื่อยพอได้เสาปุ๊บ
เราก็มาซื้อ ซิกแพคมันก็ซื้อรวมพอได้เสร็จแล้วก็มารวมหาเงินแล้วก็มาจ้างให้เขาปลูก

ตอนนี้ก็เป็นไม้ไม้กับข้างล่างปูปูนเฉย
จ้ะ นั่นคือเรียกได้ว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ในชีวิตนี้จ ค่ะค่ะ
เพราะว่าเริ่มไปอยู่ตั้งแต่ยังเป็นดินอยู่เลย จ้ะ
แม่นี่ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด แม่อยู่มาตลอดเพราะแม่ก็สมัยก่อนแม่ก็ต้มเลือดหมูขาย
พี่นา ระหว่างที่เราเลี้ยงหลานเองสองคนกับ ให้เขาไปอยู่กับพ่อเขา
พี่นาอยากให้เป็นแบบไหนมากกว่ากัน ให้อยู่กับป้ามากกว่าเพราะถ้าไปอยู่กับเขาป้ากลัวอด
กลัวหลานอดเพราะเขาก็เอาตัวกันไม่รอด

ก็ตั้งกับคนเล็กได้ยังไม่ขวบอะค่ะ ตอนนั้นเขาเป็นทหารเกณฑ์ไง
แล้วก็เขาก็มาอยู่ที่บ้านนั่นแหละ แล้วพอใกล้จะปลดอยู่อยู่มาแม่เขาก็ไป
เขาก็เดินออกไปเฉย แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยแล้วก็ลูกชายก็พอปลดก็
พอรู้เมียไม่กลับก็ไม่กลับหางานทำในกรุงเทพก็ไปมีเมียใหม่
ก็มีลูกอีกคนนึงขวบขวบกว่าแล้วค่ะตอนนี้
พี่นาถ้าขาดพี่นาสักคนหนึ่งถ้าร่างกายไม่ไหว แผนของพี่นาคืออะไร
เด็กสองคน ผู้ใหญ่อีกคนนึงตรงนี้ทำไงได้วางแผนไว้บ้างไหมคะ
ถ้าเราเป็นอะไรก็คิดเหมือนกันว่าหลานกับแม่จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
คิดเหมือนกันนะว่าเราก็ยังพอว่ายังมีบ้านให้ลูกได้ซุกหัวนอน
คิดอย่างนั้นอย่างเดียวว่าเขาจะต้องยังไงเขาก็ต้องกลับมามาดูลูกเขา

เป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วย

ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอโตกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยก็น่าเป็นห่วงแล้วนะ
เขาก็เริ่มด้วยความเป็นผู้หญิง
ถึงลูกชายจะกลับมาเนี่ยเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วมีลูกใหม่แล้ว
แล้วสองคนนี้เขาจะขาดความอบอุ่นไหม
พ่อเขาจะรักเหมือนเป็นลูกหรือเปล่า

นะ ในวันที่เผื่อวันหนึ่งคุณอาก็ก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย สองคนนี้มีนกับมิ้วนี่เขาจะอยู่ยังไง
หนูว่าตอนนี้ที่พี่นาท่องอยู่ในใจคือ
อยากให้เขาโตไวๆจะได้แบบหาเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าเผื่อเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้น
ดูแลตัวเองได้ก็โอเคเท่านั้นเอง
พี่นาเพลงต่อไปเนี้ยจะเป็นเพลงที่มีมูลค่าหกหมื่นบาทเพลงที่สี่
เพลงนี้จะเป็นตัวชีวัตรแล้วว่าจะได้มอเตอร์ไซค์คืนด้วยหรือไม่
คือตอนนี้มีแล้วมีใช้หนี้นอกระบบแล้ว

นะก็ขึ้นอยู่กับอินโทรเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นว่า
ยากง่ายและเคยฟังมาก่อนหรือเปล่า
ขอให้พี่นาโชคดีกับอินโทรที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ

เพลงที่สี่เพลงนี้มูลค่า

หกหมื่นค่ะที่ได้ยินไปเมื่อกี้
ยากง่ายอย่างไรกับอินโทรเพลงเมื่อกี้นี้ค่ะ

พอได้นี่ไม่น่าจะได้นะพี่นานะ

มีค่ะ เพราะมันเพลงมัน นานแล้วไม่ค่อยได้ร้อง
ตอนนี้คือมีตัวช่วยอีก
เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวตอนนี้ที่เหลืออยู่นะครับ

ตัวช่วยที่เหลืออยู่นะถ้าเลือกได้นะมีอันเดียวที่
ที่ถือว่าเกือบจะแน่นอนก็คือร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ

เอาละถ้าสู้ก็ต้องสู้กัน

ใช้

คือเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ใช้ตัวช่วยได้เรียกว่าชาญฉลาด
ตั้งแต่ต้นเกมมาจนถึงตอนนี้

ตัวช่วยที่เปิดไปแล้วนะครับก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับอยู่แผ่นที่สี่และข้ามเพลงนี้ไปเลย
อยู่แผ่นที่หกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่
ก็คือแผ่นที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็แผ่นที่ห้า
และตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับของคุณนา
คุณอาครับ แผ่นไหนครับ
คุณนา เลือกแผ่นที่ หนึ่งค่ะ
ภาวนาให้มันเป็นเพลงเก่งของคุณนา
นะฮะถ้าเปิดมาเป็นแผ่นนี้เนี่ยโอ้โหคุณอา

เฮก่อนเลยนะครับยังไม่ร้องก็เฮก่อนนะฮะ
แต่ถ้าเป็นอันอื่น ก็ไม่ใช่ว่าสิ้นหวังนะครับ
มันก็ยังช่วยได้กว่าเดิมที่ไม่ได้ใช้เลยอยู่ดี
มาดูครับ ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ
ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับแผ่นที่หนึ่งนะครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนเพลงนะครับ

ไม่ใช่ โทรหาคนรู้จัก
เหลือเพลงเก่งของคุณกับได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ถ้าฟังเพลงต้นฉบับพอไหมคะพี่นา

ถึงพอเราก็ไม่ให้เพราะว่าคุณเลือกเป็นเพลงเก่งของ
ขอบคุณครับ

ของการเลือกตัวช่วยแล้วได้ผล

เพราะว่าเลือกมาสามแผ่นเนี่ย

มาพอดีให้ใช้มาพอดีให้ใช้มาพอดีให้ใช้

พี่นาก็ต้องตั้งใจร้องให้เป็นเพลงเก่งจริง

หากมีเวลา
ก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า อย่าเพลินอย่าเผลอมีสติกับมัน
ขอให้โชคดีนะครับคุณอา มาถึงเพลงที่สี่นะครับ ค่ะ
เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
หากมีเวลามา
มานาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจองติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตังค์แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว

งามทรงอย่าไปหลงตามหัว
ไปฟ้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้า
จะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตา
ฝากน้องบ้างนะ

นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ
หากพามาได้แต่อย่าให้สวย